คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งคลัสเตอร์ที่น่าเป็นห่วงมาก
เห็นภาพแล้วโอ้โหสลดใจจริงเพราะเขาเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์ฟันน้ำนม
คือเป็นเด็กในศูนย์เด็กเล็กอะค่ะ ติดโควิดสิบเก้านะคะคือเด็กสองสามขวบอะค่ะครับ
ติดโควิด สิบเก้า กัน สามสิบสี่ คน มีครูติดอีก แปด คน รวมแล้วเป็น สี่สิบสอง คน
พอได้เห็นภาพแล้วสงสารเด็กมากคือคลัสเตอร์นี้ค่ะเริ่มต้นจากเด็กเล็กอายุสองขวบ
ติดจากที่บ้านนะคะคือที่บ้านเนี่ยมีคนเดินทางข้ามจังหวัดมา
แล้วเด็กติดแล้วเด็กมาอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กตรงนี้โอ้โหทีนี้แพร่กระจาย
ทีนี้ค่ะคลัสเตอร์นี้อย่างที่บอกนะคะว่าคนในครอบครัวเนี่ยติดโควิด สิบเก้า
คือติดยังไงติดมาจากยายมีการสัมผัสแม่เด็กที่เดินทางมาจากจังหวัดชนบุรี
แล้วก็กลายเป็นว่าสัมผัสกันในครอบครัวแบบนี้นะคะนี่ค่ะ
ทีนี้พอแม่กลับมาแม่มาจากชนบุรีใช่ไหมคะ
กลับมาหนึ่งสัปดาห์แล้วก็กลับไปทำงานที่ชลบุรีต่อด้วยแต่ทำให้หลานลูกหลานติดแบบนี้
คุณยายของเด็กเนี่ยค่ะก็มีอาการเป็นไข้ไอมีเสมหะ ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
ส่งไปโรงพยาบาลชุมแพรได้วันหนึ่งมีอาการทางปอด
ต้องส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็ตรวจโควิด สิบเก้า
ภายในครอบครัวนะคะสามคนเนี่ยเจอสองคนที่ติดก็คือ
คุณตากับหลานสองขวบเนี่ยค่ะ หลานสองขวบพอติดจากครอบครัว
คือเด็กเขาไม่รู้ตัว คือเขาก็ไปที่ศูนย์เด็กเล็ก ครับ
ทีนี้กลายเป็นว่าคุณหมอต้องไปสอบสวนโรคภายในศูนย์เด็กเล็กนะคะ
มีผู้สัมผัสเกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย
ส่วนเด็กสองขวบคนนี้มีอาการปอดบวมก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
เบื้องต้นมีการประสานงานเปิดพื้นที่ทำโรงพยาบาลสนาม
เพื่อดูแลเด็กเล็กและคุณครูในอำเภอ สีชมพูและ อำเภอ ชุมแพ ค่ะ ได้มีคลัสเตอร์ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศรี
เด็กเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามสิบสี่ คน และปัญหาคือไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ถ้าอาการของเด็กรุนแรงหรืออาการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน
อันนี้จะยิ่งน่าเป็นห่วงเข้าไปใหญ่เพราะอาจจะส่งต่อไม่ทันนะคะ
คือมีข้อมูลจากคุณหมอบอกว่าเด็กเล็กแบบนี้เนี่ย
อาการมันจะเปลี่ยนแปลงง่ายกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ
ก็เลยต้องส่งเด็กและคุณครูไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศรีนครินและโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นรักษาเด็ก สิบเอ็ด คน
คุณครูอีกสองคนส่วนที่เหลือค่ะครูอีกหกและเด็กอีกยี่สิบสามเนี่ย
รักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ ซึ่งต้องดูแลอย่างน้อยสิบสี่วัน ครับ
ก็ให้ครูนี่แหละค่ะเป็นผู้ดูแลเด็ก
เพื่อลดการปนเปื้อนเพื่อลดการแพร่กระจาย
เบื้องต้นจากการสอบสวนโรคเป็นแบบนี้นะคะ
โควิด สิบเก้า ในอำเภอสีชมพูเป็นสายพันธุ์ที่ไม่เคยตรวจพบสายพันธุ์นี้มาก่อน
นี่นะคะที่นี่ค่ะอำเภอศรีชมพู
เป็นสายพันธุ์ที่ไม่เคยตรวจพบสายพันธุ์นี้มาก่อนในพื้นที่นี้
มีบุคลากรทางการแพทย์ที่ใกล้ชิดก็ต้องไปตรวจหาเชื้อเพิ่ม
แล้วก็ต้องกักตัวด้วยแล้วก็ต้องเก็บสารคัดหลังด้วย
ตอนนี้รอผลค่ะว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มหรือเปล่า
ทีนี้ก็ต้องส่งทีมสอบสวนโรคทีมใหม่ลงพื้นที่ไป
คัดกรองอีกสามร้อยรายนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเด็กจากศูนย์เด็กเล็กตรงนี้ค่ะ
เขากระจายไปทุกหมู่บ้านในตำบล
ดังนั้นคนในตำบลต่างคนในหมู่บ้านอย่างนี้ค่ะ
มันคือมันเหมือนกระจายออกไปก็ต้องมีการตรวจคัดกรองอีกเยอะเลย
ส่วนที่อำเภอโคกโพชัยก็มีเด็กติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
ตอนนี้ทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่แล้วนะคะ
ก็ต้องขอความร่วมมือประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่
ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดต้องรายงานตัวกับสาธารณสุขในพื้นที่นะคะ
เด็กคนนี้นะครับเป็นเด็กที่อยู่ในครอบครัวของผู้ป่วยยืนยันนะครับ
ใน พื้นที่นะครับซึ่งเป็นคุณยาย
ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
ก็ได้มีการดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขของเราก็คือ
มีการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องในกลุ่มเสี่ยงดังกล่าวนะครับ
ซึ่งเราก็พบว่าในครอบครัวนี้นะครับได้มี การสัม
คุณผู้ชมคะช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
เด็กเล็กและครูที่ติดโควิด สิบเก้า สี่สิบสอง คนนะคะ
ก็ต้องไปรอขึ้นรถพยาบาลของโรงพยาบาลขอนแก่น
และโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ
คือเป็นภาพที่โอ้โหน่าเห็นใจมาก
ผู้ปกครองมาส่งส่งแบบห่าง
เป็นห่วงบุตรหลานร้องไห้กันเลยนะคะ
แต่ไปส่งแบบเข้าใกล้ก็ไม่ได้
จะไปกอดไปหอมไปแบบไปส่งแบบใกล้ชิดมันไม่ได้เลยอะค่ะ
แล้วหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ผู้ปกครองนะคะ
เห็นลูกหลานตัวเล็กเดินขึ้นรถพยาบาลไปแบบนี้ค่ะ
คือทางผู้มนุยการโรงพยาบาลขอนแก่นในอำเภอเมืองขอนแก่น
เงินบริจาคสามหมื่นบาทจากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
มอบให้กับโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะก็เตรียมช่วยเหลือเด็กเล็กที่ติดโควิด สิบเก้า
ผู้มนุยการโรงพยาบาลขอนแก่นก็บอกว่าโรงพยาบาลมีความพร้อมในการรับเด็กเล็กนะคะ
ก็จะใช้ห้องความดันลบให้เด็กได้นอนรักษาตัวห้องละสิบคน
เบื้องต้นระยะแรกก็จะให้ครูกับเด็กได้อยู่ด้วยกันก่อน
เด็กจะได้คุ้นเคยสังเกตอาการประเมินอาการกันก่อน
พอมั่นใจว่าพ้นขีดอันตรายก็จะโยกเด็กไปรักษาตัว
ตามตึกที่จัดเตรียมเอาไว้ค่ะ
ทั้งนี้ในห้องความดันลบนั้นเราก็มีตัวมอนิเตอร์นะคะ
ดูความเป็นไปของเด็กทุกคนแล้วก็ มีทีมแพทย์พยาบาลผู้เชี่ยวชาญ
ในการดูแลเด็กเหล่านี้รวมทั้งคุณครูของเด็กด้วย
ในเบื้องต้นก็จะให้เด็กแล้วก็คุณครูอยู่ด้วยกัน
เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกันสักระยะหนึ่ง
เด็กอยู่ในพ้นภาวะอันตรายหรือวิกฤตแล้วเนี่ย
เราก็อาจจะมีการขยับขยายหรือว่าวางแผนส่งออกไปยังตึก
ที่เราเตรียมไว้อีกต่างหากอีกระดับหนึ่งค่ะ
ส่วนการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นต่างสำหรับเด็กเนี่ยนะคะ
มีคนใจบุญร่วมบริจาคมาอย่างต่อเนื่อง
ถ้าใครต้องการที่จะบริจาคสิ่งของสามารถสอบถามได้ที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ที่หน้าจอ
เราให้ทุกเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ
ก็สามารถช่วยเหลือเด็กเล็กที่ติดโควิดสิบเก้ากันได้ค่ะ
ก็มีคุณครูที่ติดโควิดสิบเก้าก็คงจะได้ไปดูแลเด็กด้วย

เขาก็มีการแชร์คลิปกันด้วยนะครับในโลกโซเชียลนะครับ
เป็นคลิปช่วงเวลาที่เด็กเนี่ยต่อแถวขึ้นรถพยาบาล
เพื่อเดินทางไปโรงพยาบาลขอนแก่นและโรงพยาบาลศรีนครินทร์ นะฮะ ค่ะ
คือทางโรงพยาบาลนี้เขาก็จะใช้วิธีการ
ก็คือให้ครูที่ครูที่ติดเชื้อครูหนึ่งคนก็จะดูแลเด็กห้าคนด้วยกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอันนี้เป็นเป็นคลิปช่วงขึ้นรถนะฮะ
ใช่ค่ะคือมีการแชร์อยู่ในโลกโซเชียลด้วย
เพราะว่าคนเห็นคลิปนี้แล้วก็สงสารที่
เด็กด้วยความที่เป็นเด็กเล็กอายุสองสามขวบนะคะ
คือในความโชคร้ายเนี่ยอย่างน้อยก็ยังดีที่มีคุณครูคอยดูแลได้ด้วยนะ

เวลาที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยฮะ อย่างน้อยเด็กก็แหมวัยเท่านี้ก็ยังแหมไม่รู้ภาษาหรอกใช่ไหม
จะต้องทำแบบไหนอะไรยังไงดูแลตัวเองยังไงบ้าง
คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลท่านก็โอ้โหงานล้นมือ
คุณครูเองก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ
นอกจากดูแลเด็กคุณครูเองท่านที่ไปที่โรงพยาบาลด้วยท่านก็ติดโควิดเหมือนกัน
เห็นไหมกระจองงอแงเลย แมสไม่ถอดนะครับ ค่ะ
ต้องใส่ไว้ตลอดเนี่ยคือมันดูแลเด็กอะเนาะ ค่ะ นี่ฮะ อ่า